หนึ่งนาทีมีเฮวันนี้นะคะจะพาไปดูความคลื้นเคลงของนักเตะทีมชาติไทย
อายุไม่เกินยี่สิบสามปีในแคมป์ฝึกซ้อมค่ะ
นาทีมีเฮ สนับสนุนโดย ยาดมตราโป๊ยเซียน หนึ่งนาทีมีเฮวันนี้ไปดูสีสันความสนุกของแคมป์เก็บตัวช้างศึกปรีโอลิมปิก

บรรดาแข้งช้างศึกชุดปรีโอลิมปิก

อย่างจริงจังเพื่อหวังโคต้า

ก็พักอย่างจริงจังเช่นกัน
โดยในช่วงฉลองวันเกิดของสตาฟโค้ชทีมชาติรายหนึ่ง
นำโดยโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์

ก็มารวมตัวกันร้องเพลง

ซึ่งงานนี้ตัวแสบประจำทีม
อย่างเมสซี่เจ มีหรือจะพลาด

บรรดาแข้งวัยขนองทั้งหลาย

ต่างพาเรทกันแจกไข่กันสนุกสนาน

พ่อยอดขวัญใจแฟนบอลเมสซี่เจ
กับการป้ายเค้กตบท้าย

สนุกสนานก่อนลุยศึกปรีโอลิมปิก
และนี่คือหนึ่งนาทีมีเฮ